เราก็ได้รวบรวมความเคลื่อนไหวในโลกโซเทียล
คลิปที่มีคนโพสต์มีคนแชร์กันเยอะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ขออีกหนึ่งคลิปคุณผู้ชมเพราะว่าคลิปนี้เนี่ย
คนโพสต์กันเยอะจริงแล้วก็เป็นข้อมูลที่พอทีมข่าวของเราไปตรวจสอบแล้วเนี่ย
มันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะ เป็นลักษณะของวัยรุ่น อืม
เขาทะเลาะกันในร้านอาหารข้างทางแห่งหนึ่ง

ตอนแรกเขาโพสต์แบบนี้เหมือนกับว่าโต๊ะแรกเนี่ย
สั่งคณะหมูกรอบไปที่ร้านบอกว่าทำให้ได้จานเดียว ค่ะ
อีกโต๊ะนึงมาทีหลังไม่ยอมเลยทะเลาะกันแย่งคณะหมูกรอบ
แต่จริงแล้วเนี่ยพอทีมข่าวของเราไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จีนค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นคลิปวิดีโอเหมือนกับว่าวัยรุ่น
แบบโอ้โหเลือดร้อนสองกลุ่มนะ
ใช้ทั้งเก้าอี้ใช้ทั้งขวดตีกันแบบรุนแรงเลยค่ะ
ก็เลยฮือฮาในโลกโซเทียลเมื่อเพจสิงควันดำดีเซลไทยแลนด
เขาโพสต์คลิปนี้ในเฟซบุ๊กแล้วคนก็แชร์วนไปหลายครั้งนะคะ
อ้างว่าวัยรุ่นสองกลุ่มเขาไปสั่งคณะหมูกรอบ
แต่ร้านเนี่ยทำได้จานเดียวเสิร์ฟให้กับโต๊ะแรกไปแล้ว
โต๊ะหลังโมโหอารวาสใช้ขวดใช้โต๊ะใช้เก้าอี้
อุปกรณ์แถวนั้นกระหน่ำตีฝ่ายตรงข้ามจนร้านพังพินาศ

แต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปตรวจสอบแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คลิปนี้นานแล้วค่ะเป็นคลิปเก่านะคะ
แล้วคลิปนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองไทย
เกิดขึ้นที่ตลาดจิ่งหงสิบสองปันนามณฑลยูนานประเทศจีน
คนโพสต์เป็นชาวลาวค่ะเขาโพสต์ไว้เมื่อสิบสามพฤษภาคมปีนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าภาพเหตุการณ์วัยรุ่นตีกันในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีเพลงจีนเป็นเพลงประกอบ
แล้วก็บอกว่าเป็นกังฟูสายโหด เดือดเป็นไฟ ร้านพังทลายวายวอด ซึ่งก็มีทั้งคนไทยคนลาวไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย แล้วก็แชร์ต่อๆกัน แล้วก็แชร์วนไปจนสุดท้าย
เกิดความเข้าใจผิดเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบมาให้นะคะ

ใช่ เดี๋ยวนี้คลิปไหนเห็นครั้งแรกนี่ยังเชื่อไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ